คือคนไทยเนี่ยก็รู้แหละว่าหนี้นอกระบบมันดอกสูงแล้วก็ อันตรายอืม
แต่ทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยเขายังไปติดกับดักกันในวังวนนี้
คือเงินมันเป็นหนึ่งในความต้องการพื้นฐานไปแล้วเนอะ

แต่ว่าเขามีไม่พอเขาเหมือนไม่มีทางเลือก

มันจะอาจจะมีคนที่ใช้เงินเกินตัวหรือสุรุยสุราย
แต่บางกลุ่มถึงแม้ไม่ใช่เรื่องสุรุ่ยสุร่าย
แต่เพียงแต่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการนำไปประกอบอาชีพ

ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาประกอบอาชีพเขาต้องการเงินหมุน

แต่เขาต้องการตอนนี้เขาต้องการทันที

เขามาเก็บเป็นรายเดือนรายสัปดาห์อย่างนี้

แต่ถ้าเราลองเอามาคูณประจำปีจริง

๒๓๐๐เลยเหรอคะ
ต้องบอกว่าหนึ่งในปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจที่ใหญ่ในตอนนี้
ก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือน
ที่ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะกู้เงิน
เพื่อเอามาเสริมสภาพคล่องให้กับตัวเองนะคะ

ก็คือเรื่องของหนี้นอกระบบนั่นเองค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้ที่จะให้คนไทยเนี่ยหลุดพ้นจากวังวนนี้ให้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะ
ที่เข้ามาช่วยให้คนไทยสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้ดียิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในระบบ แล้วก็กลุ่มที่เป็นกลุ่ม underserved
หรือว่ากลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงสถาบันการเงินได้นั่นเองนะคะ
ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของบริษัทมันนิกจำกัด
ที่จะทำให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงบริการทางการเงินเนี่ยได้ง่ายแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ

ต้องบอกว่ามันนิกเนี่ยเป็นบริษัทที่เราบอกว่าเติบโตไวมาก
เพราะว่าเปิดมาไม่กี่ปีก็คือว่าตอนนี้ชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะ
คุณหนึ่งเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันนิกเนี่ยคืออะไรคือใครนะคะแล้ว
ตอนนี้เนี่ยที่เราบอกว่าบรรยายกันหน่อยว่าเติบโตไวเนี่ยเติบโตไวยังไง อื
เรามีอายุประมาณ สาม ปีแล้วนะคะ เราเปิดมาตอนต้นปี สองพันยี่สิบ ช่วงโควิดเลย
แต่เราอยากจะทำเพื่อจะให้ตอบโจทย์คนในสถานการณ์นั้น
คนไทยในสถานการณ์นั้นช่วยคนได้มากที่สุด
เราก็เลยมองว่างั้นเราทำสินเชื่อดีกว่า
ซึ่งจริงสินเชื่อก็ค่อนข้างมีหลายรูปแบบนะคะ
ซึ่งถ้าเรามองเนี่ยสินเชื่อส่วนบุคคลจะเป็นสินเชื่อที่คนส่วนใหญ่จะคุ้นเคย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินเชื่อประกอบธุรกิจเพื่อรายย่อย
เป็นสิ่งที่ยังไม่ค่อยมีใครทำ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำเนี่ยจะอยู่ในประชาชนที่มีความเสี่ยงสูง
เพราะฉะนั้นวิธีการทำธุรกิจเกี่ยวกับสินเชื่อรายย่อยตรงเนี้ย
ก็อาจจะต้องเป็นวิธีที่แตกต่างไปจากธนาคารปัจจุบัน

เนื่องจากเราเนี่ยมีจุดแข็งทั้งหนึ่งทางด้านการเงิน
ซึ่งเขามีความแข็งแรงทางด้านการใช้เทคโนโลยี
เราก็เลยคิดว่าเราต้องผนวกจุดแข็งทั้งสองอันนี้

ให้กับประชาชนไทยส่วนใหญ่
ปัจจุบันยังไม่สามารถเข้าถึงธนาคารได้
เป็นตัวที่จะทำการประเมินความเสี่ยง

ซึ่งตอนนี้เราก็มีอายุ สาม ปี อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยณปัจจุบันนี้
เรามีลูกค้าที่เคยกู้กับเรา

เราเซิร์ฟคนไปมากกว่า แปดแสนห้าหมื่น คนละนะคะ
ปลายปีนี้เราก็อยากจะได้สักหนึ่งล้านคน
แต่ว่าเราก็ค่อนข้างโตอย่างระมัดระวังแหละนะ

ค่อนข้างที่จะตอบสนองเรื่องของสินเชื่อรายย่อยอยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ต้องการ
แล้วก็ถ้า part ของ จำนวนคนที่ดาวน์โหลดแอป
เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีสาขาเลย
ซึ่งคนที่ดาวน์โหลดแอปเราตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ สิบสาม ล้านคนละ
ใช่ค่ะก็กระแสตอบรับค่อนข้างดี
ค่ะ แต่ว่าก็ยังมีส่วนที่เราต้องพัฒนาต่อ

มันก็จะต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ
ถือว่าเยอะมากนะคะ ยอดดาวน์โหลด สิบสาม ล้าน

ก็คือประมาณที่มีการกู้กับเราจริงๆอืม

แสนห้าก็สิ้นปีนี้ก็ล้านหนึ่ง

คือพูดง่ายๆว่าต้องการสินเชื่อ
ในขนาดที่ย่อมขนาดนี้เยอะเหมือนกัน
เยอะ เยอะค่ะ เพราะว่าเราต้องบอกว่า นะคะ
ถ้าเราดูประชาชนคนไทยทั้งหมดเนี่ยค่ะ
เชื่อไหมว่ามีถึง สามสิบห้า ล้านคนนะ
ที่จริงเป็นคนที่ไม่ได้มีสลิปเงินเดือน
หรือว่าเป็นคนที่มีรายได้
เป็นคนที่ไปประกอบอาชีพอิสระอย่างนี้
เขาก็จะไม่ได้มีรายได้ประจำทุกเดือน
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ถ้าเข้าไปเสนอ
เขาไปขอยื่นกู้จากธนาคาร
ธนาคารก็อาจจะประเมินความเสี่ยง
ไม่ไม่เหมาะสมกับลักษณะอาชีพของเขาอย่างนี้ดีกว่า
ซึ่งมีอยู่ปริมาณมากนั่นคือสาเหตุที่ทำให้
เช่นการกู้ยืมหนี้นอกระบบหรืออะไร ต่างๆ ค่ะ
แล้วก็เกิดเป็นปัญหาเรื้อรังในประเทศเนอะ

เราก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคือตลาดที่เราต้องเข้าไปบุก

คือคนไทยเนี่ยก็รู้แหละว่าหนี้นอกระบบมันดอกสูงแล้วก็อันตราย
แต่ทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยเขายังไปติดกับดักกันในวังวนนี้
มันเป็นความต้องการของเขามันเป็นความต้องการพื้นฐาน
คือเงินมันเป็นหนึ่งในความต้องการพื้นฐานไปแล้วเน

แต่ว่าเขามีไม่พอเขาเหมือนไม่มีทางเลือก

มันจะอาจจะมีคนที่ใช้เงินเกินตัวหรือสุรุยสุราย
ตรงนั้นเราก็ต้องให้ความรู้เขา

มันทำให้ชีวิตเขา suffer ยังไง

แต่บางกลุ่มถึงแม้ไม่ใช่เรื่องสุรุยสุร่าย
แต่เพียงแต่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการนำไปประกอบอาชีพ
คำว่าประกอบอาชีพเราไม่ต้องไปนึกถึงอะไรที่ใหญ่โต

หรือถ้าเกิดว่าจะให้ in trend ตอนนี้ก็คือแม่ค้าออนไลน์
ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาประกอบอาชีพเขาต้องการเงินหมุน
เอาไปลงทุนซื้อตรงนี้เพื่อมาขายต่ออะไรเล็กน้อย
ปริมาณเงินที่เขาต้องการไม่มากแต่เขาต้องการตอนนี้
เขาต้องการทันทีชีวิตเขามันรอไม่ได้
นั่นคือสาเหตุที่ถ้าไม่มีคนอย่างเราเข้าไปช่วย เขาตรงเนี้ยอืม

มันก็เลยทำให้วังวนตรงนี้มันไม่จบเพราะว่า
พอเขาก้าวเข้าไปสู่หนี้นอกระบบแล้วว่ามันยากเหมือนกันนะ
ที่จะจ่ายหนี้ได้ครบเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วดอกเบี้ยจะสูงมาก
แล้วถ้าคนที่มีความรู้ไม่เพียงพอ
เขาจะไม่เคยคำนวณเลยว่านั่นคือดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ของเงิน ต้น ค่ะ
เขารู้แค่ว่าโอเคพรุ่งนี้มีเงินห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทจ่าย
เพื่อจะคืนแต่จริงเขาอาจจะยืมมาหมื่นเดียว
แต่ต้องจ่ายคืนตั้งเดือนละห้าร้อยเดือนละพัน

แต่ว่าเขาไม่ได้คำนวณตามตรงนั้นพอมันเป็นแบบนั้น
พอเข้าไปปุ๊บคราวนี้หาทางออกยากแล้ว
เพราะว่าจ่ายจ่ายเงินออกไปเท่าไหร่ไม่เคยถึงต้น

เราก็ไม่ใช่เพียงเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในเชิงของ การให้เงินกู้
แต่ว่าสิ่งที่ Monix พยายามจะทำเนี่ยค่ะก็คือการให้ความรู้ด้วย
เราก็จะมี part ที่เราอยากที่จะให้เขามีตระหนักเนอะ
มีความตระหนักถึงปัญหาตรงนี้ รู้จักแยกแยะ
แล้วก็รู้จักแยกของปลอมด้วย
มันจะมีแบบคนที่ปลอมเป็น เรา หรือปลอมเป็นแบบเจ้าอื่นๆอะไรอย่าง เงี้ย อะ ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็จะต้องแบบช่วยเขาให้ความรู้ตรงนี้
กับอีก part หนึ่งที่เราพยายามทำก็คือว่า
ก็คือเขามีรายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิต
ดังนั้นสิ่งที่เราพยายามจะช่วยก็คือการหาอาชีพเสริมให้เขา
ในแอปเราไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้า Monnyx นะ

ก็สามารถมาหางานทำในแอปเราได้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพัฒนาอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็อยากที่จะเข้ามาช่วยสังคมแหละนะคะว่า
เออเอาไปให้มีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมเขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเงี้ย
พอมี insight ไหมคะที่เขาบอกว่าหนี้นอกระบบเนี่ยดอกสูงเนี่ย
ถ้าเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยดอกมันสูงถึงเท่าไหร่ต่อปี

สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ คะโอ้โห ใช่ ใช่
เพราะว่าเพราะว่าคนกลุ่มนี้เขาจะมาสมมติเขามาเก็บเป็นรายเดือนรายสัปดาห์ อย่างเงี้ย ค่ะ

แต่ถ้าเราลองเอามาคูณประจำปีจริงๆอะบางคนพุ่งไป สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปี อื
แล้วอย่างคนที่พอเข้ามาเหมือนเปลี่ยนมากู้ในทางของฟินิก
เพื่อไปต่อยอดในการทำมาหากินของเขาเนี่ย ค่ะ
คือดอกเบี้ยเนี่ยมันต่างกันก็คือเยอะมาก
เยอะมากเพราะของเราเนี่ยค่ะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแบงก์ชาติ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นดอกเบี้ยตามกฎหมาย
ซึ่งคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งคือประมาณ สองจุดเจ็ด
แล้วสิ่งที่เราทำให้ก็คือว่าสามารถที่จะโปะเมื่อไหร่ก็ได้

เพราะเรารู้สึกว่าเขาอาจจะมีความต้องการเพียงแค่เงินหมุน
เพราะฉะนั้นยืมเราวันเดียวแล้วคืนคุณก็เสียดอกแค่วันเดียว ค่ะ
คือเราทำให้มันพอดีกับความต้องการของเขา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างของเราเนี่ยค่ะ เราจะเป็นแอปที่ผ่านมือถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ตั้งแต่สมัครแอปนะ ยันได้เงินเข้ากระเป๋า
ถ้าคุณได้รับการอนุมัติเนี่ยไม่เกิน ห้า นาที
เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือทำมาหากินที่มันแข่งกับเวลา
นะแล้วก็ทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่บ้าน
ไม่ต้องแบกเอกสารเดินไปที่ไหนขอบัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
คือยืนยันตัวตนในแอปเราได้เลยไม่ต้องไปไหน
อย่างเงี้ยจบภายในตัวเองนะคะ ค่ะ

ให้เขาได้ง่ายขึ้นเยอะมาก

เราก็พยายามออกแบบให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขา

คือจ่ายต้นหรือว่าโปะเราก็ยินดี
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ค่อนข้างที่สร้างความยืดหยุ่นให้กับเขา
ขอให้เขามาเป็นคนที่มีวินัย

เราก็รู้สึกว่าเราได้ช่วยเขาละ อืมค่ะ
อย่างของมันนิเองนะคะ
ส่วนใหญ่เวลาปล่อยกู้เนี่ยเราปล่อยกู้ในยอดที่แบบไม่เกินเท่าไหร่

แต่ว่าสิ่งที่มันนิกซ์ปล่อยเนี่ยส่วนใหญ่เราจะปล่อยกับพ่อค้าแม่ค้ารายเล็ก
เองเพราะว่าเราไม่อยากปล่อยเยอะจนเกินความต้องการของเขา
เราอยากจะปล่อยเพียงเพื่อให้พอดีกับความต้องการของเขา
เขาจะได้มีความสามารถในการจ่ายคืน
และเป็นคนที่มีวินัยแล้ววันหนึ่งก็ปลดหนี้ได้
เพื่อไปประกอบสัมมาชีพต่อไป เออเราจะไม่
เราจะไม่เน้นการปล่อยเยอะแล้วเกินตัว
แล้วมามีปัญหาเรื่องของหนี้เสีย
พออัปเดตได้ไหมคะว่าตั้งแต่เราเปิดแอปมาเนี่ย
ก็คือมีการปล่อยกู้ยอดสินเชื่อทั้งหมด
ที่ช่วยคนไทยไปแล้วเนี่ยเข้าถึงคนไทยไปแล้วประมาณเท่าไหร่
จริง ๆ เราปล่อยไปประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านแล้วค่ะ

เราพยายามระมัดระวังในการเติบโตของเรา
เพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปค่ะน้องระดา
คือจริง ๆ แล้วเนี่ย Nano Finance เนี่ย
มีมาหลายปีแล้วในเชิงของ ในเชิงของ license ใช่
แต่ถ้าเรามองคนที่เข้ามาเล่นในอุตสาหกรรมนี้
จะสังเกตว่ามาแล้วต้องจากไป

เนื่องจากว่าความเสี่ยงสูงแล้วทำให้เกิดหนี้เสียเยอะ
เขาก็ไม่สามารถทำธุรกิจนี้ได้
ถ้าเราอยากอยู่กับเขาเป็นนานๆเราต้องทำให้ธุรกิจเรามันอยู่รอด
เออเพราะฉะนั้นการออกแบบอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ย
เราจะทำเพื่อให้เราสามารถทำธุรกิจนี้
แล้วก็ช่วยคนไทยไปได้นาน
ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นการเติบโตของเราอะ
เราจะไม่เน้นโอ้โหโตไวห้าหมื่นล้านในแบบสามปี
เราเราเรารู้สึกว่าตรงนั้นอะมันไม่ long term อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆโตแล้วยิ่งโดยเฉพาะพิษเศรษฐกิจ

ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะมีคนจ่ายคืนไหมนะถูกไหม
พอโควิดพอโค วิดคลายนิด นึงก็มีสงคราม ค่ะ อืมค่ะ
พอมีสงครามก็มีน้ำท่วม

คือมันอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจค่อนข้างค่อนข้างไม่มีเสถียรภาพ

อย่างมันหนิงเนี่ยทำธุรกิจก็คือในสถานการณ์รอบข้างเนี่ยความเสี่ยงสูงมาก
เรามีการเวลาเราจะปล่อยกู้อะค่ะ
เรามีการประเมินความเสี่ยงตรงนี้ยังไงไหมคะ
เพราะว่าเข้าใจว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียว

มีกระบวนการในการประเมินความเสี่ยงยังไง
ใช้ข้อมูลอะไรในการประเมินบ้าง
เพราะว่าคือในเชิงของการประเมินความเสี่ยงของแอปเราอะค่ะ
เราไม่มีคนมานั่งกดเครื่องคิดเลขอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้

คือถ้าเราถ้าถ้าเรามองย้อนกลับไปว่า
แต่ว่าพฤติกรรมที่เขาสามารถจะเข้าใจ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวิธีการเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้า ค่ะ
ก็ต้องผ่านเส้นทางการใช้เงิน
แต่ถามว่าตอนนี้พฤติกรรมของเรามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น
เพราะทุกคนมีหลากหลายอาชีพมากขึ้น
ทุกคนมีวิธีการใช้เงินที่หลากหลาย
อย่างเช่นมี แปด บัญชี

เข้าออกเข้าออกไม่เยอะแต่ว่าเข้าออกตลอด

คนนี้มีความสามารถทางการเงินเนี่ย

ซึ่งพอโจทย์ของเรามันเป็นเรื่องของการไม่มีสาขา

และทำได้ทุกที่เราก็เลยใช้มือถือเครื่องเดียว
เพราะฉะนั้นตัวมือถือเนี่ยค่ะ
ก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าสะท้อน

ถ้าไม่ยินยอมการใช้ข้อมูลมือถือเนี่ย
เราจะไม่สามารถสมัครให้สมัครสิน เชื่อได้ ค่ะ
แต่ว่าวิธีการยินยอมก็จะถูกต้องตามกฎหมายแหละ
ก็อ่านก่อนแล้วก็ยินยอมในสิ่งที่เราขออะไรอย่างเงี้ย

ในการที่ทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้ามากยิ่งขึ้น

แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่อยากให้เราเข้าใจเขามากขึ้น

แต่เป็นเพียงทางเลือกไม่ใช่สิ่งที่ต้องต้องส่งเท่านั้นเอง
ซึ่งถ้ามีตรงนี้เราก็จะเข้าใจเขามากขึ้น
เราอาจจะให้จำนวนเงินเหมาะกับเขาได้ดีขึ้น
มีวิธีการออกแบบให้เหมาะกับพฤติกรรมเขาได้มากขึ้น

พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยก็คือเลือกในการอัปเดตข้อมูลให้กับทาง Monix ได้ใช่ไหมคะ

ก็จะได้แต้มเพิ่มมีโอกาสที่จะได้มากกว่า
ก็คือเป็นพฤติกรรมในการใช้ มือถือ มือ ถือ
ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ทางมันนิกพัฒนาขึ้นมาเอง
ใช่เราพัฒนาขึ้นมาเองเราก็ยังปรับปรุงไปเรื่อยค่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ยังต้องปรับจูนอยู่ตลอด
เพราะพฤติกรรมของเราที่ใช้มือถือก็เปลี่ยนไปตลอด ค่ะ

แต่ว่าต้องต้องยอมรับว่าตรงนี้มันก็จะเข้ามามีบทบาท

แต่อาจจะไม่ใช่เพียงคำว่า alternative มันจะกว้าง ค่ะ

แล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าคนที่โดนปฏิเสธเนี่ย

คือในในทุกๆ ครึ่งปีอะค่ะ

แล้วย้อนกลับมาที่ตัวพฤติกรรมกันบ้างค่ะ
อย่างพฤติกรรมของคนที่เวลา จ่ายคืน

พฤติกรรมของคนที่แบบกู้เงินก้อนเล็กไปอะ
มันมีการเหมือนแบบมีโอกาสในการจ่ายคืนได้เร็วกว่าไหมคะ

ถ้าเราให้เงินแค่เพียงพอต่อการ
ความต้องการของเขาในเวลานั้น
อย่างแรกคือแน่นอนว่ามันจะไม่เกินตัวละ แต่ ค่ะ
คราวนี้พอเราเอาเงินก้อนนั้นมาซอยย่อย
เป็นการจ่ายเงินประจำเดือนของเขา

หรือว่าต้นมาอีก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยอย่างเงี้ย
วิธีการตรงนี้มันก็จะมอบมอบความยืดหยุ่นให้กับเขา

แล้วมีเงินมาเหลือในการจ่ายคืนเราอย่างไร

คือเราอยากจะทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น

เหมือนเอาอันนี้มาโปะอันนั้นเอาอันนั้นมาโปะอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่แน่นอนว่าเราก็เป็นเพียงฟันเฟืองเดียวแหละ

แต่เราก็อยากจะทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด
ขอแอบถามนิดนึงว่าหนี้เสียเยอะไหมคะ
เพราะว่ามันต้องมีว่ามีพฤติกรรมดีมีพฤติกรรมไม่ดี

เป็นเป็นยังไงบ้างหนี้เสียแบบเยอะไหมคือจริงๆต้องบอกว่า

แต่ว่าเราอะยังทำอยู่ได้ digit เดียวค่ะ

เราต้องอยากให้หนี้เสียเราน้อยที่สุดตลอดเวลา ค่ะ

แปลว่าถ้าเราเข้าใจว่าธุรกิจนี้อย่างที่ระดาบอกมันถูกแล้ว
คือมันคือมีปนกันระหว่างคนดีคนไม่ดี
คนมีวินัยไม่มีวินัยมันปนกันอยู่
มันเป็นไปไม่ได้ที่หนี้เสียคือศูนย์

แต่ว่าเราเรากำลังจะบอกว่าทำยังไงให้หนี้เสียอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมได้
คำว่าควบคุมได้แปลว่าเรารู้ทันมันว่าอ๋อมันเสียเพราะอะไร
ไม่ใช่บอกอ๋อเสียเพราะเขาไม่จ่ายเงินไม่ใช่
มันต้องรู้ว่าเสียเพราะอะไร
ซึ่งคำว่าเพราะอะไรเนี่ยโอเคเขาไม่จ่ายเงินมันเป็นผลลัพธ์ ค่ะ
แต่ว่าคุณไปเลือกเขามาจากมาจากโมเดลอะไร
เมื่อเทียบกับสถานการณ์เศรษฐกิจหรือภาพสภาพสังคมภายนอกที่มันเข้ามามีกระทบ
เพื่อจะมั่นใจว่ามันยังเหมาะกับพฤติกรรมและสภาพเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจประเทศไทยนะ
อันนี้คือการสำหรับพี่มันสำคัญมากกว่าการมองว่าตัวเลขคือเท่าไหร่ ค่ะ
มันต้องรู้ว่าเพราะอะไรมากกว่า
มันถึงจะได้นำไปสู่ solution ว่ามันจะแก้ปัญหา ตรงนี้ยังไง แก้ยังไง
พี่หนึ่งคะย้อนกลับไปนิดนึงที่เราบอกว่าลูกค้าเราเนี่ยที่กู้อยู่ตอนนี้ในแพลตฟอร์ม แปดแสน แปดแสนห้าหมื่น ราย
พอแบ่งได้ไหมคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประชากรชาวกรุงหรือว่าเป็นประชากรต่างจังหวัดเท่าไหร่
อืมข้อดีของการเป็นโลกดิจิตอลนะ ก็คือว่าไปทั่วประเทศเลยจริงๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรุงเทพอยู่ประมาณ สี่สิบ ที่เหลือก็คือต่างจังหวัดหมด
ซึ่งจริงเป็นสิ่งที่เราดีใจ
ใช่เพราะว่าเราไม่อยากให้มันกระจุกตัวอยู่แค่ในกรุง
เพราะในกรุงเทพเป็นแหล่งที่หาหาแหล่งเงินทุนได้ค่อนข้างง่ายกว่าอยู่แล้ว
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเป็นความสำเร็จส่วนหนึ่ง
แต่เราสามารถเข้าถึงเขาได้
ตรงนี้เราก็มองว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจของเรา

คืออย่างธุรกิจปล่อยกู้รายย่อย
เป็นธุรกิจที่โอเคธนาคารเขาไม่รับความเสี่ยงแบบนี้แล้ว
แม้ว่ามันนิกเนี่ยก็จะเป็นบริษัทลูก
ณตรงณตรงนี้ที่เราได้คุยกันไปทั้งหมด
ถามนิดนึงว่าอะไรที่ทำให้มันดิกเนี่ย
ถึงรับความเสี่ยงได้เยอะกว่าคนที่เป็นธนาคารอืม

เวลาที่เราดูโครงสร้างของรายรับรายจ่ายของเรา

รายรับลบต้นทุนก็เป็นเงินทอนที่เหลือเนอะ
หรือว่าที่ภาษาธุรกิจก็อาจจะเรียกว่าเป็นกำไรนะคะ
เพราะฉะนั้นน่ะเรารู้อยู่แล้วว่ารายได้เราอะ
มันได้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ถูกไหมคะตรงนี้เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้
ความเสี่ยงเป็นสิ่งที่อย่างเมื่อกี้เล่าให้ฟัง

หรือการประเมินความเสี่ยงที่แม่นยำใช่ ไหมคะ ค่ะ

ทำไมถ้าเรายังไปแบบมีสาขา
ค่าตึกค่าเช่าเท่าไหร่กี่สาขาถูกไหม

ขึ้นลงวิธีเอ่อเขาเรียก perform เอ่อเขาเรียกว่าการใช้งานอะ

ใช้อยู่ห้องเดียวอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ
ก็สำคัญมากเลยต่อการทำให้ธุรกิจนี้มันอยู่ได้
เราก็จะเหลือเงินทอนเยอะหรือที่เรียกว่าส่วนของกำไร
คราวนี้มันขึ้นอยู่กับเราจะเอาส่วนของกำไรไปทำอะไรล่ะ
เราจะบอกว่าอ๋อก็กำไรฉันก็เก็บหมด

สมมุติว่ากำไร แปด บาทอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราบอกว่าเออเก็บแปดบาทดีหรือเราจะเก็บแค่หกบาทพอ
ก็คือเอาไปรับลูกค้าให้ได้มากขึ้น
ตรงนี้มันคือวิธีการที่เราจะตอบรับกับธุรกิจเรามากกว่า
ซึ่งเราอะเรามองว่าเป้าหมายของเราตั้งแต่แรก
คือการสร้างโอกาสให้กับคนไทยมากที่สุด ค่ะ

ที่เราพยายามจะเซิร์ฟคนให้ได้มากที่สุด
เพื่อไปแลกกับการรับคนให้มากขึ้น
แต่แต่ณเวลาที่เรารับคนมากขึ้น

เราไม่ต้องการเข้ามาเยอะเกินไป
เพราะฉะนั้น cost structure เป็นสิ่งสำคัญใช่ อืมโอ้เมื่อกี้
เสี่ยงได้ แล้วก็โมเดลเนาะว่าจะมีการทำกำไรหรืออะไรยังไง มีแผนในการที่จะ

โหต้องบอกว่าเป็นความฝันของทีมงานเลย

จริงๆตั้งแต่ตอนที่ตั้งบริษัทมา
เราว่าเราอยากจะมีเป้าหมายที่จับต้องได้แหละ

ทั้งกับทั้งบริษัทแล้วก็ประชาชนด้วยนะคะ
ซึ่งเราก็เลยตั้งเป้าเล็ก ๆ ของเราว่า เอ้ย ค่ะ
แต่ว่าระหว่างทางมันต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกัน

แล้วก็วิธีการประเมินมูลค่าต่าง

อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถามว่ามีแผนไหมมีอยากทำไหมอยาก
แต่ว่าขอเดินอย่างระมัดระวังดีกว่า
ระหว่างทางมันอาจจะมีอะไรปรับเปลี่ยนไป
แต่ว่าพี่หนึ่งว่าเป้าหมายที่สำคัญ
มันคือเราอยากจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยได้จริงๆ
ในการที่เวลาเราระดมทุนเข้ามามันก็ทำให้เราโต
โตธุรกิจของเราได้มากขึ้น
เราก็จะอยู่กับคนไทยไปได้นานขึ้น

ค่ะถ้าเมืองไทยมีนี่ก็น่าจะได้เห็นภาพ
เหมือนคล้ายๆเมืองจีนนะ Ant Group อะไรต่ เอ อ

ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราพูดไปในตอนแรกนะว่า
เรื่องของหนี้ครัวเรือนเป็น เป็นสิ่งที่น่ากังวลมากอืม
แล้วทางแบงค์ชาติเองเขาก็กังวลในเรื่องนี้มากเหมือนกัน
ว่า มันมันเยอะมากสำหรับประเทศไทย ค่ะ

แล้วอย่างมันนิกเองในฐานะที่เป็นผู้ปล่อยสินเชื่อ
ให้กับรายย่อยเนี่ย จะเหมือนมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ค่ะ อืมอืมจ
หนึ่งว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบงค์ชาติให้ความสำคัญมากๆ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการอย่างเราด้วย
เพราะเราเป็นคนที่ทำธุรกิจนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากค่ะ
อยากจะบอกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางแบงก์ชาติและ lender ทุกคนในในวงการอะค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนเห็นด้วยก็คือ
การที่ต้องมีความรับผิดชอบต่อการเพิ่มหนี้อย่างนี้ละกัน
คือเรารู้แหละว่าทุก lender
พยายามที่จะคัดกรองคนที่มีความจำเป็นต้องการการใช้เงินจริง
เข้ามาแล้วก็ช่วยเหลือตรงนั้น

แล้วก็พยายามออกแบบเพื่อให้เขาเรียกอะไรอะมีการจ่ายเงินที่ พอเพียงต่อดอกเนาะ
ว่าเราจะต้องสร้างวินัยด้วยกันไปด้วยกันมากขึ้นอย่าง
ก็คือการที่หนึ่งไม่โฆษณาเกินจริง
คือไม่ได้โฆษณาเชิญชั่วให้คน
เชิญชวน เชิญชวนว่า
ไม่ได้โฆษณาเชิญชวน
จนให้เขาจากที่ไม่ได้ต้องการสร้างหนี้
กลายเป็นมาสร้างหนี้ต้องระวังตรงนั้น

เราก็จะค่อน ข้างรีวิวตรงนี้ชัดเจนตลอดเวลา ค่ะ

ให้เหมาะกับความเสี่ยงในแต่ละชั้นของลูกค้าแต่ละคน
ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนที่หารือกันอยู่ว่า
เราจะออกแบบอย่างไรดี
ที่จะตอบโจทย์ความเสี่ยงของเขาในวันที่เขาสมัคร
แต่ก็ยังตอบโจทย์ความเสี่ยงของเขาตลอดเวลาที่เขาอยู่บนแพลตฟอร์ม

ตรงนี้ก็ยังเป็นการออกแบบหารือกันอยู่
ก็คือว่าเฮ้ยเราจะช่วยกันยังไงให้ยกระดับ
ให้มันเอื้อต่อการช่วยเหลือคนไทยด้วยกันให้มากยิ่งขึ้น
เพราะว่าอย่างตอนนี้มันก็มีความยากลำบากแหละ
ว่าเจ้าหนึ่งก็ขอข้อมูลชุดหนึ่ง
เจ้าหนึ่งก็ขอข้อมูลซ้ำชุดเดิม ใช่

จริงเข้ามามีส่วนช่วยเราได้เยอะมาก
กับเรื่องของการยืนยันตัวตน
ซึ่งการยืนยันตัวตนทุกวันนี้อาจจะมีหลายๆ solution แหละ ค่ะ
แต่ solution ไหนจะง่ายต่อลูกค้าที่สุดแต่ยังเชื่อถือได้

มันก็ก่อให้เกิดความเสียหายในเชิงภาพใหญ่เนี่ยมากกว่า

แต่ว่าหนึ่งว่าประเทศเราจะค่อนข้างที่จะทำงานร่วมกันอยู่ตลอดเวลา
หนึ่งก็จะรู้สึกว่ามันมันอยู่ในโซนที่รัดกุมแหละ
แต่ก็ยังมีความยืดหยุ่นมากพอที่จะแบบช่วยเหลือคน
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการวางโครงสร้างพื้นฐาน

มันก็จะ ดีกับ ผู้ประกอบการ แล้วก็สะดวกใช่
ก็ถือว่าวันนี้เราก็มาอัปเดตกันพอหอมปากหอมคอนะ

แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่า
จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังของการที่เป็นแพลตฟอร์ม
ที่ปล่อยสินเชื่อรายย่อยเนี่ยมันเป็นยังไง
หรือว่าการที่สินเชื่อได้มาง่ายจริงมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องรักษาสุขภาพทางการเงิน
วินัยทางการเงินให้ดีด้วยเหมือนกันนะคะ
ถึงจะได้รับโอกาสแบบนี้นะคะ

วันนี้ ที่มาอัปเดตสวัสดี ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณ ค่ะ